วันนี้ก็มีข่าวที่ได้ยินแล้วก็
ทั้งสร้างความแปลกใจตกใจหรือว่าฮือฮา
เพราะว่ามีชาวต่างชาติคนหนึ่ง
ที่ถูกสั่งห้ามเข้าพื้นที่ถ้ำหลวงนะครับท่านผู้
วันนี้เจ้าหน้าที่ประสานงานศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
นำภาพถ่ายของชายชาวเบลเยี่ยมที่ชื่อว่านายเบนเรมิแมนส์นะครับ
เป็นผู้ที่เคยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในถ้ำหลวงด้วยนะไปช่วยทั้งสิบสามคน
แจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ปพแล้วก็ตำรวจ
ที่ทำหน้าที่คัดกรองบุคคลเข้าออกบริเวณปากทางเข้าถ้ำ
พร้อมกับมีคำสั่งว่าห้ามไม่ให้บุคคลนี้เข้าไปในพื้นที่อย่างเด็ดขาด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
สอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่อยู่ที่เอาภาพถ่ายของนายเบนมาแจกจ่ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็อธิบายว่ามีคำสั่งห้ามบุคคลคนนี้เข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาดจริง
เนื่องจากเกรงว่าถ้าเข้าไปในพื้นที่แล้วจะไปสร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วตลอดทั้งวันนี้นี่โอ้โหนะฮะการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบถ้ำหลวงเนี่ย
งวดมากโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับที่จะไปรายงานข่าวในพื้นที่ถ้ำหลวง
ต้องมีการลงทะเบียนนะครับต้องติดบัตรแสดงตัวตลอดเวลา
ใครไม่มีใบอนุญาตไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นี่ไม่ให้เข้าเลยนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเยอะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งจิตอาสาทั้งประชาชน
ดารานักแสดงบุคคลที่ มีหน้าที่ในหน่วยงานในตำแหน่งต่างแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย
บางคนไม่ขออนุญาตก็มี บางคนขออนุญาตแต่พอออกมาแล้วไปให้ข้อมูล
ต่างคนต่างให้ข้อมูลแล้วบางทีมันไม่ตรงกัน
ใช่เหมือนกับนายเบนเรมิแมนส์เนี่ยก็เคยเข้าไปทำงานในพื้นที่แล้วออกมาให้ข้อมูล
แล้วข้อมูลมันไม่ตรงกันอย่างท่านผู้ว่าเองท่านบอกว่าท่านเองก็ให้ข้อมูลไม่ได้ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์นะ
เพราะว่าท่านก็ต้องรอชุดที่เขาออกมาแล้วก็ให้ข้อมูล
ชุดออกมาแล้วให้ข้อมูลมันก็ไม่ใช่ข้อมูลล่าสุดเพราะกว่าจะออกมาก็ห้าชั่วโมง
ซึ่งห้าชั่วโมงในถ้ำก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็เลยต้องมีความเข้มงวดนะครับ
บางเรื่องให้ไปก็ไม่เป็นข้อเท็จจริง เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ประสานงานจึงขอความร่วมมืออาสาสมัครทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่มีชื่อเสียง ให้ปฏิบัติตามกฎงดการให้ข่าวกับสื่อมวลชนโดยพละการ ให้ปฏิบัติตามระเบียบ
ข่าวใดๆที่จะออกไปต้องเผยแพร่ผ่านทางศูนย์อำนวยการร่วมเท่านั้นเพราะฉะนั้นตลอด ทั้งวันนี้ทุกอย่างก็เลยเป็นไปอย่างเข้มงวดมาก ค่ะ